อุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นจากอะไรก็ได้และเมื่อไหร่ก็ได้
โดยเฉพาะบริเวณที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรต่างนานาเนี่ยของก๊อฟนี่แปลกยังไง
เขาบอกว่าเป็นสะพานผีสิง อ๋อ

อยู่ที่มรนอง มระนอง มีคนงานเมียนมาอายุ ยี่สิบห้า เบญจเพสพอดี ที่ ครับครับ
รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับแหละนะฮะแล้วดันไปเหยียบถาดที่เขาเอาไปไหว้พูดผีปีศาจ
ซึ่งไก่ในถาดนี้มันกระเด็นออกมานอกถาดเขาก็ขับชิดซ้ายไปแล้วเขาไปเหยียบไก่ไหว้ผีคุณผู้ชม
รถล้มคอหักตัวเองตกสะพานแล้วก็เสียชีวิตเขาก็เลยบอกว่าเป็นอาถรรพ์ตามที่เรียกกันว่าเป็นสะพานผีสิงหรือเปล่านะฮะ

ครับ ถาดลงมาอยู่ข้างล่าง เหยียบไก่สไลด์มาไปดูไก่นี่ ในโลกกันน่าจะเป็นอย่างนี้ รถเหยียบเละแล้ว ไก่เป็นตัว เหลือแต่ขาไก่เนี่ย ไก่ที่ไหว้วิญญาณนี่แหลกเลยนะฮะ นะฮะ
คือเราไม่รู้ว่าคำว่าสะพานผีสิงมันมาได้อย่างไรมันจะอาจจะมีผู้เสียชีวิตบ่อยเกิดเหตุเยอะ
ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อแบบนั้นกันนะฮะ
รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเสียหลักล้มอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามคลองนะฮะ
ใกล้กับตมวรนองนะฮะ
เหตุการณ์นี้เพราะว่าเขาก็ขับรถเหยียบไก่ต้มที่ชาวบ้านเนี่ยนำไปไหว้พูดผีปีศาจวิญญาณตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
แล้วก็ล้มนะทำให้หนุ่มเมียนมาเคาะร้ายอายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดีด้วย
ชื่อว่าในปีซอจอนะฮะร่างกระเด็นกระแทกกับขอบสะพานคอหักแล้วก็ตกลงไปในคลองเสียชีวิตด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจสองรอบแต่ก็ยื้อไม่ได้นะฮะตามร่างกายก็ไม่ได้มีแผลอะไร นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบถาดสีแดงถาดนี้มันมีถาดดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็มีไก่ต้มสุกที่เอาไปไหว้แต่ตัวไก่มันกระเด็นจากถาดไปอยู่นอกถาดสักประมาณยี่สิบเมตร
ชาวบ้านเขาบอกว่าสะพานนี้นะเขาเรียกว่าสะพานผีสิง
ช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุจะมีชาวเมียนมานำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ผีบ่อย
ก็จะมีไก่ต้มหนึ่งตัวข้าวสวยหนึ่งถ้วยแกงสองสามอย่างน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปไหว้กันไป
แต่คือมันสะพานไงคือมันมีรถขี่ไปขี่มาตลอดไงนะฮะแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็ไปวางเอาไว้บนฟุตบาทใช่ไหมฮะ
แต่ว่าถนนเส้นนี้มันมีรถบรรทุกวิ่งผ่านบ่อยอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนนะฮะจากฟุตบาท
ไก่มันอาจจะดิ้นดิ้นดิ้นตกลงมาที่พื้นผิวการจราจรนะทำให้นายปิศจรเนี่ยนะฮะขี่รถมาช่องทางขวาสุด
แล้วก็ไปเหยียบไก่เข้ามันลื่นครับรถเสียหลักชนคอสะพานตัวเองก็กระเด็นร่วงตกลงไปในคลองแล้วก็เสียชีวิตด้วย
แต่ว่าบางคนชอบขับเร็วแล้วก็ประสบเหตุมีผู้เสียชีวิตก็เลยชื่อว่าเป็นสะพานผีสิง
นางสาวจุธาทิพย์ศิริกิจผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นสังเกตเห็นแล้ว
มีรถจักรยานยนต์พลิกตะแคงล้มอยู่คันหนึ่งแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสองคันจอดติดเครื่องอยู่
เห็นวัยรุ่นและอยู่ในจุดเกิดเหตุกำลังค้นหาอะไรบางอย่างนะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แล้วก็เลยนำไฟฉายไปช่วยส่องนะเพราะจุดเกิดเหตุมันมืดมากสังเกตเห็นมันมีติ่งกิ่งของต้นโพหักด้วย
ตรงนั้นมีต้นโพด้วยนะ ยิ่งขังเข้าไปอีกครับแล้วก็ไป เจอร่างของผู้ตายนอนหายใจรวยรินอยู่ที่ในคลองด้วย ค่ะ ใช่
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่ว่าเป็นตัวตายตัวแทนกันนะฮะคือเขาจะมาเอาคนนี้แล้วเขาก็จะไปผุดไปเกิดอะไรแบบเนี้ย
เพราะจุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะแล้วก็ทำให้ชาวเมียนมาที่มาทำงานในพื้นที่ของระนองเนี่ยนำเครื่องเส้นไหว้ไปเส้นไหว้ผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่ว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
ก็คือจะเป็นเหมือนว่าตัวตายตัวแทนค่ะตรงนั้น
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
ที่หน้าบ้านตรงนี้ที่ผ่านมาสองเคสนั้นที่ผมไปช่วย
เขาก็เหมือนกันตัวตายตัวแทน
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
ถ้าเป็นคนแก่เขาจะพูดว่าคนที่ตายคนก่อน
จะไปเกิดก็เลยมีตัวตายตัวแทนมาอีกคนนึง
น้องนั้นตายมาสามศพแล้วนี่คือศพที่สามแต่ศพที่สาม
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
ทั้งไทยทั้งพม่าแต่ถ้าถามว่าพม่า
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
เราก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าอย่างนี้คนไทยก็มีนะ
ถ้ายิ่งต่างจังหวัดพวกอีสานเนี่ยมีไหว้ผีไหว้อะไร
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
ขณะที่ชาวเมียนมาเองก็บอกว่าก็เขา
เห็นแหละว่ามีคนเอาถาดไปเส้นไหว้ผู้ผีปีศาจอยู่นี่แหละ
ครับนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าการที่เอาของไหว้ไปไหว้นั้นจะทำให้
เธอก็เชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องความเชื่อที่บรรดองนำเครื่องเส้นวาดผู้ผีปีศาจเป็นประจำ
นี้ก็ฝากเตือนเนาะจะเอาของไปไหว้อะไรกันริมทาง
ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับมันคือถนนไง ใช่ค่ะนะ